คุณผู้ชมค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่นัทมีเรียด้วยนะคะ
เพราะว่าเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คุณนัทมีเรียเนี่ยก็ได้สูญเสียคุณแม่นะคะ
ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลย
คุณแม่จินดานะคะจากไปอย่างสงบ
ด้วยอาการติดเชื้อในท่อปัสสาวะนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวของคุณนัทเองนะคะรวมไปถึงคุณอ้ำอธิชาติ
สามีแล้วก็เพื่อนสนิทอย่างพี่แอนทองประสมแล้วก็ญาติญาติ
ก็ได้เคลื่อนศพมายังสาราทักษินาประดิษฐ์
วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนนะคะ
และจะมีพิธีรดน้ำศพในเวลาสิบแปดนาฬิกาค่ะ
ก่อนจะสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาห้าคืน
และจะชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มกราคมนี้นะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครอบครัวของพี่นัทนะคะ
ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ค่ะ
คือต้องบอกว่าคุณแม่ของพี่นัทเนี่ย
ด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงมานานถึง๑๑ปีแล้วนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้พี่นัทเองก็เอาพวงมาลัยไปกราบเท้าคุณแม่
ที่โรงพยาบาลศิริราชซึ่งพักรักษาตัวอยู่มาตลอดนะคะ
และในที่สุดก็เนี่ยนะคะได้พบกับความสูญเสียนะคะ